คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยคือชาวบ้านในพื้นที่เขตจอมทองอะค่ะเขาเห็นเด็กผู้หญิงอายุเพิ่งแปดขวบแต่อุ้มเด็กตัวเล็กนิดเดียวแล้วก็มีน้องมีเด็กอีกหลายคนแล้วเด็กดูแลกันเองเ พราะสงสัยว่าแล้วพ่อแม่ล่ะแล้วมีข้อมูลมาว่าเหมือนพ่อทำงานต่างจังหวัดแม่ติดยาเสพติดคุณกันจอมพลังกัอื มบพมเขาลง

บ้านหลังหนึ่งที่ถนนสุขสวัสดิ์เขตจอมทองกรุงเทพแล้วมีเด็กผู้หญิงอายุแปดขวบ
นั่งอุ้มน้องตัวเล็กนิดเดียว เนี่ยที่เหลือเขาก็เล่นกันตามภาษาเด็ก
เพื่อนบ้านเดินผ่านก็ถามพ่อแม่ไปไหนทำไมปล่อยเด็กหกคนมานั่งกันอยู่แบบนี้
มาดูแลกันเองแบบนี้มันคือภาพที่สะเทือนใจนะคะ
คือเหมือนอ้าวแล้วปล่อยให้เล่นกันเองเหรอแล้วเด็กตัวเล็กเบบีตัวเล็กนิดเดียวอะ
เห็นไหมคะนั่งอยู่แล้วก็อุ้มเด็กตัวเล็กอะเออยังไงอะคะ
คือล่าสุดวันนี้คุณกันจอมพลังประสานรองประหลัดพัฒนาสังคมนะคะ
และความมั่นคงของมนุษย์ไปดูแลสภาพความเป็นอยู่ของเด็ก
แม่เด็กชื่อว่านางสาวฝ้ายค่ะอายุสามสิบหกปี เขาอยู่บ้านเช่าหลังเล็ก
นี่นะคะ พอไปถึงชั้นสองเขาอยู่กันชั้นสอง
แม่ก็เปิดประตูออกมา แล้วคือเด็กเต็มเลยกรูกันออกมาเลย
นางสาวไฟล์ผู้เป็นแม่บอกว่ามีลูกหกคนค่ะ ครับ
เด็กผู้หญิงสิบขวบชื่อน้องแอลอันนี้คือโตหน่อยสิบขวบ
น้องไนท์อายุแปดขวบเป็นเด็กผู้หญิง น้องข้าวเด็กผู้หญิงอายุหกขวบ
น้องจากัวเด็กผู้ชายอายุสี่ขวบ น้องโป้นเด็กผู้ชายอายุสามขวบ อืม
น้องวิ้งเด็กผู้หญิงสามเดือน ผู้หญิงสี่ผู้ชายสอง
อายุแม่อายุสามสิบหกเหรอ ใช่ค่ะพี่อุ๋ยแม่อายุสามสิบหกโตสุดนี่ลูกอายุสิบขวบ
แล้วมีไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อย โอ้โห รวมแล้วหกคนลูกเขาอะค่ะ ตัวแม่บอกว่าก็ลำบากแหละไม่ได้ทำงาน
แล้วก็มีภาระต้องดูแลลูกไม่มีรายได้อะไรรายได้หลักมาจากคุณย่า
ทำงานอยู่โรงงานผลิตกล่องกระดาษส่วนพ่อเด็กไปทำงานรับเหมาอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งเงินมาให้บ้าง
ทุกวันนี้ก็เนี่ยค่ะก็ดูแลกันเองก็ส่วนตัวแม่เนี่ยดูแลลูกชายนะ
ลูกชายสามขวบที่ชื่อน้องโป้นแล้วก็ดูแลลูกสาวที่เพิ่งสามเดือนที่ชื่อน้องวิ้ง
แม่บอกแม่ดูแค่สองคน ส่วนที่เหลือล่ะ ย่าของเด็กๆช่วยดู

แล้วก็ถ้าเจ้าหน้าที่จะรับลูกไปดูแลไม่ยินดีนะไม่ให้
ขอดูแลเองอยากเลี้ยงลูกเอง
เพราะเป็นคนทำให้เด็กเหล่านี้เกิดมารักลูกรักมาก
อยากดูแลเองแต่ถ้าจะช่วยเนี่ย
เคยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่อง ยาเสพติดอะไรพวกนี้ ตอนนั้นทำยังไง มีค่ะใช่ตอนนั้นอ่าเป็นเป็นเป็นแฟนหนูที่โดน แต่ไม่ใช่ตัวหนู แล้วตัวเราได้ได้ใช้บ้าง ก็มีค่ะแต่ตอนนี้เลิกแล้วแม่
ถ้าเจ้าหน้าที่เขาเอาไปช่วยดูแม่โอเคไหม ไม่ค่อย อยากเลี้ยงเองมากกว่าใช่
ราะว่าลูกเราเราก็รักอะนะใช่ล่ะถ้าเกิดเอาไป
ให้คนอื่นเลี้ยงเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยงแบบในแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็บางทีก็มาอาศัยญาติ แต่ละเดือนกินอยู่กันยังไงแม่

ก็ถ้าอยากเลี้ยงเองอยากดูแลเองก็ต้องดูว่าพร้อมที่จะดูแลไหม

ทีมข่าวก็ขออนุญาตดูในบ้านที่เด็กอยู่ด้วยกันนะคะ

ข้าวของเครื่องใช้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเนี่ยมันก็กระจายเต็มบ้าน
พัดลมเปิดทิ้งไว้แต่เป็นพัดลมที่เปิดทิ้งไว้ในสภาพที่ไม่มีใบพัด

นี่ค่ะอ๋อไม่มีไม่มีไอ้ฝาครอบ

มีร่องรอยบาดแผลตามตัว
แม่บอกว่าอ๋อเด็กเขาเล่นกัน

เด็กเล่นมีดพี่อุ๋ยแล้วบาดบาดตัวเองเป็นแผล
นี่แผลแบบแผลเป็นแบบไม่ได้เย็บนะเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยมันปูดนูนออกมาไง

ย่าบอกว่าย่าแยกอยู่บ้านเช่าคนละหลังกับแม่เด็ก
เพราะแม่เด็กก็คือลูกสะพ้ายเนี่ยขี้เกียจ

แล้วปล่อยลูกอยู่ตามลำพัง

แต่ไม่ตีต่อหน้าย่านะไปแอบตี
ตอนนี้ย่าเลยเป็นห่วงหลานสองคนที่อยู่กับ

พ่อเด็กทำงานต่างจังหวัดให้ค่าเลี้ยงดูบ้าง

แต่ช่วงหลังตกงานไม่มีเงินไม่ส่งเงินให้เลย

ย่าก็จำใจต้องปล่อยหลานให้เด็กดูแลกันเอง

ทนเห็นหลานอดมื้อกินมื้อไม่ไหว

หาเงินมาดูแลหลานนี่แหละ

ที่เด็กเขาเลี้ยงดูกันเองและเล่นอยู่ตามลำพัง
ปราศจากผู้ปกครองผู้ใหญ่อย่างเงี้ย ก็
ก็ห้ามนะคะฝากเพื่อนบ้านดู
ฝากเพื่อนบ้านด้วยค่ะข้างบ้านเขาก็ช่วยดู

เพราะว่าแม่เขาไม่ค่อยทำงานแล้วก็ขี้เกียจ
ก็เลยบ้านก็ปล่อยให้โลกเนี่ย

จะหาอาชีพอะไรให้ทำ

ละมัยบอกว่าเห็นเด็กเหล่านี้มา

ก็วิ่งเล่นกันตามภาษาเด็ก

ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับเพื่อนบ้าน

บางวันก็ไปขอข้าวจากวัดมาให้น้อง

โหยเพื่อนบ้านก็พยายามจะช่วย

แต่เนี่ยไม่ได้สนิทกับแม่เด็ก

เพื่อนบ้านก็ช่วยเท่าที่จะช่วยได้

พี่อุ๋ยดูสิ ต้องคอยอุ้มน้องตลอดอะอุ้มคนเล็กอยู่ตลอดเห็นไหม แถมต้องดูดูแลแม่ด้วยนะ
ถ้าได้ยินได้อะไรแปลกได้

มีอะไรก็เราก็จะทำงานของเราไป

ที่ถ้าร้อง อะไรมาเราก็จะมอง
ถ้ามีมันร้องร้องเกินไปไหมอะไรอย่างนี้
เราก็จะคอยมาดูว่าเออเป็นอะไรกันอะไรอย่างนี้
สงสารสงสารสงสารคนคนหาไม่ใช่อะไรหรอก
คือใช่ บางทีบางที คนย่าเขาเป็นหัวหลัก
แกก็ไม่ไหวแล้วแล้วแกก็สุขภาพแกก็ไม่ค่อยดีเนอะ

ทีนี้ค่ะประเด็นเรื่องของการคุมกำเนิดก็สำคัญ
คุณกันจอมพลังก็เลยบอกว่าจะพาแม่เด็ก
คุมกำเนิดนะคะทำหมันนะคะ
แล้วก็จะต้องหาแนวทางในการดูแลเด็กทั้งหกคนต่อไป
ถึงแม้ว่าแม่เด็กและย่าเด็กอยากจะเลี้ยงเด็กเอาไว้เอง
แต่ถ้าปล่อยแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่ายังไงคะ

เด็กก็น่าสงสารน่าเห็นใจมากนะมันลำบากมากจริงอะค่ะ
เบื้องต้นก็เด็กเหล่านี้ควรได้รับ
ความช่วยเหลือขั้นพื้นฐานกันก่อน
รองอธิบดีกรมการพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
ก็เลยบอกว่าต้องทำความเข้าใจกับผู้ปกครองเด็ก

ก็แน่นอนต้องได้รับความยินยอมจากพ่อและแม่เด็ก
ก่อนถึงจะพาเด็กไปดูแลได้ใช่ไหมคะ
จากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น
เด็กสามคนมีรายชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านกลาง
นั่นหมายความว่าเด็กจะไม่มีสิทธิ์อะไรเลยตามกฎหมายค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลทั้งการเรียนหนังสือ

ทะเบียนบ้านกลางก็คือทะเบียนที่จัด ทำ ขึ้น นี่คือ สิ่งที่เราพ
เพื่อลงรายการบุคคลที่ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านนะคะ
เขาก็ไปอยู่ ทะเบียน บ้านกลาง ก็จะไม่ ได้รับสิทธิ์ อะไรน้อง เนี่ยน้อง แปดขวบเจ็ดขวบที่อุ้มเด็กนะครับนี่คือ
ช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังคุยกับแม่เด็กนะคะนางสาวไฟล์
ตอนแรกแม่เด็กไม่ยอมเลยนะคุณผู้ชมไม่ยอมเลยยังไงก็ไม่ยอม
ก็เลยไปคุยกับย่าเด็กก็คือย่าน้อย
สุดท้ายย่ายอมค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่พมรับเด็กไปดูแล
พาเด็ก ไปดูแลไปตรวจสุขภาพ แม่ ย่ายืนยันอะมาคุยกันเร็ว มาคุยกันกับย่ามา คุยกันกับย่ามาคุยกันกับย่าเลยไป ไม่ไป ไม่ไป อ่าย่ายืนยัน ก็คือเป็นเด็ก มึงอยู่งี้มึงก็เลี้ยงลูกไม่ไหวมึงก็
คือทางพมก็เลยพาเด็กไปดูแลนะคะ
วันนี้ก็มีเด็กที่ไปรับการดูแลห้าคน
เพราะว่าน้องผู้หญิงสิบขวบเนี่ยไม่ได้ไปด้วย
ก็คือน้องบอกว่าน้องโตแล้วดูแลตัวเองได้
ภารกิจแรกวันนี้ก็พาเด็กไปถึงศูนย์นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พาไปอาบน้ำก่อนเลยเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
แล้วเดี๋ยวหารือกันอีกครั้งแนวทางในการดูแลหลังจากนี้
เด็กก็โบกมือทักทายกล้องทักทายนักข่าว
คือด้วยความเป็นเด็กเนอะเขาก็น่ารักน่าเอ็นดู

ก็ยังดูร่าเริงกันไงเด็กอะ
แต่ก็เจ้าหน้าที่เอาไปดูแลก่อนในเบื้องต้นก็ดีนะคะ
คืออย่างน้อยเติบโตมาก็น่าจะมีที่เรียนใช่ไหม

ข้าวกินขนมอะไรต่างนานานะฮะ

คืออาจจะต้องคุมกำเนิดทำหมันหรือว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหัวปีท้ายปีไม่ไหวนะ แล้วเรื่องของการเสพยาเสพติดเนี่ยคุณคุณย่าบอกยังเสพอยู่ก็เลยไม่รู้ยังไง